อันนี้คุณผู้ชมช่วยดูหน่อยเหมาะสมหรือเปล่า

เฮ้ยจู่เขาไปแอบถ้ำมองในห้องห้องหนึ่ง

Baby what's up เจอกันครั้งแรกก็ทำหัวใจจะตึบตาส่งแบบเธอทำบ้าตายแต่ไปด้วยกันไม่ไหวไงตอนที่เธอทำไมเธอหาย my baby และชอบที่อยู่ในมิโกให้เธอไปคิดต่อ But baby what you want เธอ
ต้องการอะไรเดี๋ยวพี่จะหามาให้จะเพชรจะพลอยจะบงจะบานจะน้องชาแนลไว้เอาไว้ใส่แต่ว่าตัวของเธอนั้นยังบ่มี
ดอม เอ็งโปรยสักข่าวอาชญากรรมเลยนะ เมียว ค่ะ หน้าพี่เบิร์ดนี่เตรียมด่าแล้วเมื่อกี้นี้ โอ้โห

ธาตุแมวครับพี่เบิร์ดพี่ปุ้ยคุณผู้ชมฮะ ค่ะ

แมวมันก็สู้ด้วยนะสู้กล้องด้วยฮะ
เออมันก็มองอยู่ตลอดคงคิดว่า

สไปเดอร์แมนหรือเปล่าจริงต้องเช็ดสักสิบห้อง

แล้วจะจบไหมงานเนี่ยงาน เนี่ยถ่ายคู่กันด้วย เซลฟี่คู่ด้วย เอองานจะจบไปเนี่ย เซลฟี่ด้วย โอ้โหนี่ธาตุแมว
ของจริงเลยอะ ค่ะคุณเบียร์เลเกอร์เหรอเออคุณเบียร์เลเกอร์ เบียร์
ค่ะ ก็ใส่กระเป๋าแอบขึ้นไป ครับ